คุณผู้ชมค่ะพาไปดูตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่านนี้
ลงทุนควักกระเป๋าด้วยเงินของตัวเองเงินส่วนตัวเลยนะคะ
ตกแต่งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการขับขี่ของตัวเอง
บอกเลยว่า เหมือนที่ใช้ในหนังต่างประเทศแบบนี้ เคยเห็นไหม โอ้ โหเท่เลยคันเบอร์เริ่มเทิ่มเลยนะเนี่ย
ลงทุนไปห้าหมื่นบาทค่ะบอกราคากันตรงนี้เลย
คนนี้ชื่อว่าดาบตำรวจพงชัยมณีรัตน์อายุสี่สิบปีหรือว่าดาบแป๊ะนะคะ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วไปค่ะ
เป็นตัวรถเปล่าไม่มีอุปกรณ์ใดเลยจนกลายมาเป็นรถตำรวจจราจรสุดเท่
ต่างจากรถจักรยานยนต์ของตำรวจในต่างประเทศ
แล้วก็นำมาใช้ในการปฏิบัติงานจราจรประจำวันได้ด้วย
และยังเป็นรถนำขบวนในภารกิจสำคัญต่างๆของสภ.อีกด้วยค่ะ
ตังเองทั้งหมดใช่ไหม อืมเพราะอะไรพี่ถึงได้เอา ใช้ส่วนตัวงบส่วนตัว

ใจรักแล้วก็องค์กรของงานจราจร เพื่อภาพลักษณ์

ในงาน บทบาทในงานแล้วก็องค์กร ครับ ครับ อันนี้เสร็จเสร็จหรือยังครับหรือต้องมีเพิ่มเติมอะไรอีกไหมเออ มีการเพิ่มเติมอยู่มีความคิดอยู่ ครับแต่ขอขอเก็บไปก่อน
ดาบแป๊ะบอกนะคะว่าจักรยานยนต์คันนี้ได้เปลี่ยนแฮนด
เพื่อให้ขับขี่สบายขึ้นเมื่อต้องขี่ไปนานเหมือนเวลาไปออกทริป
ใครที่แต่งรถจักรยานยนต์เขาน่าจะรู้กันดีดิฉันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกัน
แล้วก็มีการตกแต่งใส่กระเป๋าข้างเป็นกล่องข้างเห็นไหมคะ
กล่องซ้ายขวาแล้วก็มีกระเป๋าหลังที่อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งอัน
แล้วก็มีตัวดีดที่ล้อด้านหลังเพื่อกันโครนและสัญญาณโมบายต่าง
ซึ่งจะเปิดใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ
จนกลายเป็นรถจักรยานยนต์ของตำรวจที่สมบูรณ์แบบและเท่ที่สุดของสภ.หาดใหญ่เลย
แล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกครั้งที่ขี่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ส่วนแรงจูงใจและเหตุผลที่ยอมควักเงินส่วนตัวไปตกแต่งรถ
ดาบแป๊ะบอกว่ามาจากความชอบส่วนตัวแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ขี่รถคันนี้ออกมาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ